นักศึกษาชาตินิยมของตุรกีได้ไปชุมนุม
สนับสนุนมาตรการลงโทษของรัฐบาลตุรกี
หลังจากที่ได้มีการรัฐประหารล้มเหลว

ก็เร่งสหรัฐให้ส่งตัวนายเฟตุลากูเลน
ซึ่งตุรกีระบุว่าอยู่เบื้องหลังความพยายามยึดอำนาจ
กลับมาอย่างตุรกีครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีเรียกร้องให้สหรัฐ
เร่งส่งตัวนายเฟตุลากุเลนนักการศาสนา

เบื้องหลังความพยายามก่อรัฐประหาร
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลับตุรกีนะครับ

ก็จะสามารถจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จในเวลาเพียงไม่นาน
ส่งตัวทหารตุรกีที่หนีไปยังกรีซ
หลังรัฐประหารล้มเหลวกลับมายังตุรกีด้วย
ส่วนกลุ่มนักศึกษาชาตินิยมของตุรกีก็ได้ชุมนุมกันบริเวณด้านหน้า
ของมหาวิทยาลัยอังการ่าเมื่อวานนี้
เพื่อสนับสนุนมาตรการลงโทษของรัฐบาล

โดยเรียกร้องรัฐบาลให้โยกย้ายนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัย
สนับสนุนนายกูเลนออกจากมหาวิทยาลัยต่างในประเทศ
ซึ่งการชุมนุมของนักศึกษาชาตินิยมเกิดขึ้น
หลังการลงโทษผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับความพยายาม
ทำรัฐประหารลุกลามมายังแวดวงการศึกษา
โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมารัฐบาลตุรกีมีคำสั่ง
ให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้งของรัฐและเอกชน

ห้ามนักวิชาการเดินทางออกนอกประเทศชั่วคราว
โดยระบุว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่ผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับรัฐประหาร
ล้มเหลวนั้นจะหลบหนีออกนอกประเทศ

เพื่อตอบโต้ความพยายามรัฐประหารนะครับ
โดยย้ำว่ามีความ จำเป็นเพื่อขจัดก ลุ่มก่อการ ร้าย Kapsamlı değerlendirme sonunda
ที่เกี่ยวข้องกับความพยายามรัฐประหารให้หมดไปอย่างเร่งด่วน
ซึ่งในตุรกีก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยฝ่ายเห็นด้วยก็มองว่าสถานการณ์ฉุกเฉินมีความจำเป็นในห่วงเวลาวิกฤต
ขณะที่ฝ่ายไม่เห็นด้วยกังวลว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
จะยิ่งทำให้สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในตุรกีเลวร้ายลง
โดยเฉพาะการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งก็มีปัญหามากอยู่แล้วในตุรกี
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็จะทำให้ประธานธิบดีและคณะรัฐมนตรี
มีอำนาจในการออกกฎหมายโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากสภา
รวมถึงยังอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเข้าไปตรวจค้นบ้าน
ยานพาหนะของผู้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับความพยายามรัฐประหาร

ขณะที่หลังเหตุการณ์รัฐประหารล้มเหลวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
จนถึงขนาดนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งทหารตำรวจ
ผู้พิพากษาข้าราชการรวมถึงอาจารย์มหาวิทยาลัย
ซึ่งรัฐบาลของประธานธิบดีแอโดอาระบุว่า
เกี่ยวข้องกับความพยายามรัฐประหาร
ถูกลงโทษไปแล้วประมาณ หกหมื่น คน
ถูกพักงานปลดออกจากตำแหน่ง
รวมถึงถูกควบคุมตัวครับ